คุณผู้ชมฮามาดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้น
ที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับบริเวณหลังวัดพนันเชิง
ซึ่งตรงนั้นเป็นเส้นทางของแม่น้ำที่มันบรรจบกัน

น้ำจะเป็นลักษณะน้ำวนไหลเชี่ยว
และทีนี้เกิดเหตุเรือหัวลากชนกัน
เรือหัวลากลำหนึ่งนะฮะคว่ำแล้วก็จมน้ำ
มีคลิปภาพที่ประชาชนถ่ายไว้ได้ทันนะครับ

จมแล้ว เฮ้ยแล้วคนอยู่ในนั้นไหมนะผม

แล้วก็ประชาชนถ่ายคลิปเหตุการณ์ประทึกนี้ไว้ได้ทัน
คือในช่วงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
ตำรวจสพพระนครสิทธิยาได้รับแจ้ง
เกิดเหตุเรือลากจูงบรรทุกสินค้า
จมลงกลางแม่น้ำเจ้าพระยารอยต่อแม่น้ำป่าศักดิ
ซึ่งตรงนี้มันบรรจบกันเขาเรียกว่าสามแยกเลยนะ
สามแยกหลังวัดพนันเชิงที่ตำบลกำมังอำเภอพระนครศรีธุยานะครับ

ลักษณะน้ำตรงสามแยกคือชาวบ้านและชาวเรือเขารู้ดี
ว่าตรงนี้จะมีน้ำวนน้ำเชี่ยว
โดยเฉพาะช่วงนี้หน้าน้ำน้ำเยอะมาก
เป็นน้ำเหนือที่ไหลลงแม่น้ำเจ้าพญาแล้วมาบรรจบพบกับแม่น้ำป่าศักดิ์พอดี
ตรงนี้จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยครั้ง
เรือลากจูงมากันทั้งสิ้นห้าลำ
แล้วก็ลากจูงเรือขนแร่
เรือขนแร่ผ่านเส้นทางนี้เราก็รู้เรือขนแร่มันหนัก
เรือลากจูงที่ตอนนี้ต้องใช้หลายลำเพราะว่าน้ำมันเชี่ยวน้ำมันแรง
ต้องใช้เรือลากจูงสี่ลำท้ายเขาเรียกเป็นเรือโต่งท้ายคุณ
คอยดึงคอยรั้งให้เรือขนแร่ไปตามทิศทางที่ต้องการ
งั้นถ้าไม่ช่วยกันดึงกันรั้งนะเดี๋ยวเรือจะไปชนขอบของ ผนังของวัดด้วยนะ

ทีนี้ครับมีคนในเรือที่จมลงไปสองราย
เป็นชายวัยหกสิบปีและภรรยา
และตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งค้นหาผู้สูญหายอยู่นะฮะ

ก็คือชาวบ้านครับ
นางสาวยุพินสายสุขสนนะฮะอายุ สามสิบหก ปีเป็นชาวจังหวัดอุดรธานี
เธอบอกว่าเธอเดินทางมาไหว้พระที่วัดพนังเชิงแห่งนี้
แล้วก็นั่งอยู่บริเวณท่าน้ำของวัด
จากนั้นได้เห็นเรือลากจูงกำลังลากจูงเรือบรรทุกสินค้ามา
แล้วก็เรือลากจูงลำหนึ่งเสียการทรงตัว
มันไปเกี่ยวไปชนกับเรือลากจูงอีกคันนึง
บอกว่าเห็นท่าไม่ดีหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย
จนเกิดเป็นคลิปวิดีโอที่เรือจมไปต่อหน้าต่อตานะครับ
ส่วนอีกคนนึงก็คือนายนพดลแซ่ดันอายุห้าสิบหกปี

ลุงเองขับรถมารอตรวจดูเรือสินค้าที่บริเวณวัดพนันเชิงแห่งนี้
โดยเห็นเรือทั้งหมดขนแร่มาจากกรุงเทพ
่งหน้าไปส่งที่อำเภอนครหลวง
จากนั้นสิ่งไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่าเรือมันชนกันแล้วเกิดการเอียงเสียการทรงตัว

คนขับเรืออย่างที่บอกไปผู้ชายวัยหกสิบปีนะครับ
ก็คือนายสมชายธารกุล
สรุปแล้วตรวจสอบอายุได้เรียบร้อยแล้วนะฮะคืออายุขออภัยหกสิบสองปี
แล้วก็ภรรยาก็คือนางนรมนศูนย์หายลงไปกับเรือ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ได้มีการประสานเรือจากกรมเจ้าท่า
ส่วนนักประดาน้ำจะลง ดำน้ำได้ยังไงเนี่ย
เพราะใต้น้ำตรงนี้เป็นน้ำวนน้ำเชี่ยวด้วย

ไม่ใช่เฉพาะที่จะต้องห่วงเรื่องของบ้านแล้ว
คนที่ใช้ชีวิตหรือว่าทำงานเกี่ยวกับสายน้ำ

มันเกิดเหตุบ่อยทุกครั้งในช่วงที่